วรรค์กันบ้างนะครับที่นั่นแม่ค้าขายสาระเป๋าเขาไอเดียดี
พริกแพงนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือสาระเป๋าทั้งนั้นแต่ที่ทำเอาไว้เพื่อเอาไว้สำหรับลอยกระทงครับ

นี้นี่คือมีออเดอร์แล้วทั้งนั้นคือมีคนจับจองไว้แล้ว
ตอนนี้ได้รับความสนใจมากนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเต่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่

หรือจะเป็นปลาหมึกหรือจะเป็นน้องหมี
บุญนกหรือแม่ค้าขายสาระเป๋าคนนี้นะฮะ
เธอเนี่ยการันตีความสามารถของเธอจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม
จากการแข่งขันปั้นสาระเป๋านานาชาติที่ประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
นั่นแสดงว่ามีฝีมือในการปั้นนะครับ

คือเอาจริงเธอน่ะได้ไอเดียนี้ตอนแรกมาจากอะไรรู้ไหม

ลูกของเธอลูกของเธออยากได้สาระเป๋าเนี่ยนะไปลอยกระทง

พอทำเสร็จปั๊บกลายเป็นว่าลูกค้ามาเห็นอยากได้

ก็เลยทำขายปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมาก
แล้วขายสาระเป๋าแฟนซีอย่างนี้มาเก้าปีแล้วอะ
โอ้โห เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โอ้โห
แล้วไอ้ที่ทำขายแบบขายเพื่อเป็นกระทงจริงสักประมาณหกปีได้อะ
บอกเลยว่าตอนนี้ออเดอร์เพียบและพัฒนานะตอนนี้มีมากมายหลายแบบ
แมวสุนัขปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาปลาฉลามนี่ตอนนี้กำลังมา

คือแป้งเนี่ยมันคือแป้งแบบที่ทำสาระเป๋าเอาไว้ให้คนทาน
แต่ถ้าเป็นแป้งที่จะเอาไว้ไปลอยกระทงเขาบอกเดี๋ยวจะเอาไปตากแดดก่อน

ตากแดดให้มันแห้งที่สุด

และดูช่วงที่เธอทดลองในการนำไปลอยกระทง

ลอยเองลอยจริงเพื่อให้ได้ดูว่ามันสามารถลอยได้
และมันเป็นอาหารของปลาได้จริง
นี่ปากทูบเทียนแล้วอธิษฐาน

เข้ามาต่อพระแม่คงคาขอให้